ท่านผู้ชมครับมีเรื่องของหมอผีชาวปากาเกยอนะครับ
ถูกคนร้ายยิงสองนัดจนเสียชีวิตคาบ้านในพื้นที่จังหวัดตาก
เขาบอกว่าหมอผีคนนี้เนี่ยเก่งเรื่องของคุณสัยมาก
ปกติหมอผีก็ต้องระวังมนต์ดำคุณสัยจะเข้าตัว

อาจจะเป็นคนที่เขาเดือดร้อนจากการไปทำคุณสัยอะไรพวกนี้ไว้นะครับ
ทางตำรวจสพท่าสองยางจังหวัดตากนะครับ
ได้รับแจ้งเหตุ เมื่อช่วงสายวันนี้ว่ามีคนถูกยิงเสียชีวิตในบ้านหลังหนึ่ง
ในพื้นที่หมู่สิบตำบลแม่หละอำเภอท่าสองยาง ที่เกิดเหตุเนี่ย
เจอศพก็คือนายดีกอเวียงพนาอายุหกสิบปีเป็นเจ้าของบ้าน
เสียชีวิตอยู่ในห้องนอนนะครับสภาพศพถูกยิงเข้าที่ศีรษะ
โหลกศีรษะกับสมองนี่กระจัดกระจายทั่วพื้นบ้านเลยเลือดไหลนองเต็มพื้นเลยนะครับ
จากการสอบสวนทราบว่านายดีกอร์เป็นหมอผีชาวปากากยอปกติรับทำคุณสัย
ไล่ผีสางนางไม้ทำเสน่หยาแฝดให้กับกลุ่มชาวปากากยอนะครับ
แล้วนายดีกรนี่จะมีชื่อเสียงมากชาวบ้านนี่โอ้โหรู้กันดีว่า
เป็นหมอผีที่เก่งกาดมาก ชาวบ้านหลายหมู่บ้านหลายอำเภอ
ทั้งในพื้นที่จังหวัดตากนะ แล้วก็เชียงใหม่ด้วยแม่ห้องศรด้วย
รู้จักกันดีมาให้ทำพิธีเยอะนะตำรวจคาดว่าเมื่อช่วงรุ่งสาง
วันนี้คนร้ายต้องแอบเข้ามาในบ้านแล้วใช้ปืนลูกซองจ่อยิงนายดีกร
ขณะกำลังนอนอยู่ในบ้านคนเดียว ยิงเข้าที่ศีรษะสองนัด
ใบหน้าของนายดีกรเนี่ยเละจนแทบจำไม่ได้สมองนี่เปิดเลยนะครับ
ตอนเกิดเหตุถามชาวบ้านแถวนั้นแล้วไม่มีใครได้ยินเสียงปืนเลยนะ
ค่ะ จนกระทั่งสายวันนี้เพื่อนบ้านเนี่ยไปหา
พอไปหาก็อ้าวถูกยิงตายอยู่ในห้องนอน ใช่ เจอเป็นศพไปแล้ว
ตำรวจสืบสวนสพท่าสองยางได้เรียกผู้ที่ถือครองอาวุธปืนลูกซองในหมู่บ้านทั้งหมด
มาตรวจสอบมาสอบสวนแล้วนะครับเพราะว่ากระสุนปืนที่พบที่คนร้ายใช้เนี่ยเป็นปืนลูกซอง
ซึ่งในหมู่บ้านคนที่ถือครองอาวุธปืนลูกซองก็จะมีกำนันมีผู้ใหญ่บ้าน
มีชุดรักษาความปลอดภัยก็เรียกมาตรวจร่องรอยเขม่าวดินปืนก่อน
เพื่อหาหลักฐานเอาไว้ก่อนถ้าไม่เจอค่อยว่ากันอีกทีนึง
แต่เบื้องต้นเอาคนใกล้ตัวในหมู่บ้านไว้ก่อน พันตำรวจโทสุพจน์นวนวรัตนารมณ์
รองภูมิกับการสืบสวนสอบสวนสพท่าสองยางบอกว่า
สาเหตุการสังหารโหดน่าจะมาจากเรื่องการทำคุณสัย เพราะว่านายดีกอทำคุณสัยให้กับลูกค้าบางราย
แล้วปรากฏว่ามีชาวกะเหรี่ยงที่เจ็บป่วยไปหลายคน หลังจากเจ็บป่วยแล้วทุกคนก็กล่าวโทษว่า
ถูกคุณสัยของนายดีกอร์ที่มีคนมาจ้างนี่แหละค่ะก็เลยถูกความเครียดแค้นอ่า
เครียดแค้นกำลังถูกโกรธแค้นอยู่ ก็เลยเชื่อว่าอาจเป็นที่มาของเหตุการณ์ในครั้งนี้
นี่แต่อันนี้เป็นการสันนิษฐานเบื้องต้นนะ จากการสอบปากคำของชาวบ้าน
เดี๋ยวที่เหลือตำรวจเขาต้องว่ากันต่อไป ก่อนหน้านี้เราก็เคยอ่านข่าวกันนะพี่อุ๋ยที่มีคนไปยิงหมอผี
เพราะรู้สึกว่าตัวเองมีอาการเจ็บป่วย แล้วก็เลยไปยิงเขาเพราะคิดว่าเขาเป็นหมอผีทำของใส่ ใช่
บางทีก็คิดว่าเนี่ยคนนี้ไปจ้างหมอผีคนนี้แล้วก็มาทำแล้วก็ทำให้เราหรือว่าครอบครัวเรา
เดือดร้อนไม่ดีก็เอายังไงดีล่ะก็ฆ่าหมอผีนี่แหละ ก็ฆ่าตัวต้นเหตุ
เพื่อที่ของจะได้หายไป มันก็เป็นเรื่องของความเชื่อนะคะ ก็มีแบบนี้หลายครั้ง ครับ